จันจิแฟนมาริโอก็สู้ชีวิตเหมือนกัน

ก่อนหน้านี้หนุ่มมาริโอเนี่ยเขาก็ขับรถโบราณคู่ใจ

และที่สำคัญซ่อมตลอดทางมันไปเลยจ้า
คือเป็นนุ่มสายคลาสสิกสายคูลจริงนะสำหรับมาริโอมาวเลอร์
เจ้าตัวบอกว่าได้ไปออกทริปกับแก๊งรถโบราณร่วมกับคุณภูริ
รอบนี้ไปใต้เลยลงไปเบตงเลยแล้วก็เนี่ยค่ะฝนตกแบบนี้อุปสรรคเยอะพอสมควร
เพราะอะไรรถเสียคือรถเสียเนี่ยมันก็คือขับไปซ่อมไปคือซ่อมตลอดทาง
แต่หนุ่มโอ้เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมสนุกไม่เหนื่อยเลยคือขับไปซ่อมไปมันเป็นความสุข
ว่าอย่างนี้เขาบอกว่ามันคือความสุขของการเดินทาง
คือปกติเนี่ยถ้ารถเสียแล้วมีจันจิมาจันจิเนี่ยก็จะเป็นผู้ช่วยช่วยเข็นรถ
ซึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยเขาก็มีบ่นอุบอิบนิดหน่อยอะเนาะว่าไม่น่าว่าคันนี้มาเลยอะ
แต่ก็เต็มใจช่วยเข็นตลอดทาง
จนตอนนี้จันจิเนี่ยกลายเป็นสาวสายสตรองไปแล้ว

บางวันก็ช่วงล่างก็เกือบหลุดอะไรอย่างนี้ครับอีกวันหนึ่งก็มีแบบว่า ปั๊มปั๊มคลัชพังอะไรอย่างนี้
ครับของผมก็ซ่อมน้อยสุดเลยนะ